ช่วง สิบเอ็ด นาฬิกาที่ผ่านมานี่เองนะคะที่ได้มีการแถลงข่าวยืนยันแล้วว่าการยืนยัน
และช่างเครื่องหนึ่งคนกับนักบินอีกสองคนเสียชีวิตนะคะ
ขณะนี้ปฏิบัติการหลังจากนี้ก็คือการลำเลียงร่างของทั้งสามคนนะคะ

ไปติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมล่าสุดนะคะ
จากคุณอรยาโภจาผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากเขาชะเมาค่ะจังหวัดจันทบุรีค่ะ

หลังจากที่กองทัพอากาศนั้นยืนยันแล้วนะคะว่า
สองนักบินและหนึ่งช่างเครื่องนั้นประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ซึ่งในตอนนี้เองค่ะทางกองทัพอากาศเองนะคะ
โดยทางศูนย์ปฏิบัติการที่ประจำจุดอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีนั้น
กำลังประสานกับชุดปฏิบัติการรบพิเศษนะคะ
หรือชุดปฏิบัติการพิเศษของทางอากาศโยธินค่ะ
ซึ่งประจำจุดและเป็นผู้พบศพเป็นทีมแรก
พร้อมกับทางเจ้าหน้าที่กรมอุทยานนั้นนะคะ
กำลังวางแผนในการที่จะลำเลียงร่างของผู้เสียชีวิตทั้งสามคนนั้น
กลับลงมาภายในเย็นวันนี้นะคะ
แต่อุปสรรคในตอนนี้นั่นก็คือปริมาณฝนที่ตกลงมาอย่างหนักในพื้นที่
โดยเฉพาะที่บริเวณจุดเชิงเขานะคะ
ตอนนี้ยังไม่สามารถที่จะนำกลับลงมาได้ค่ะ
ในขณะนี้ทำได้เพียงแค่การทำศพให้เรียบร้อยนะคะ
เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการที่จะลำเลียงลงมาค่ะ
ในส่วนของการที่จะลำเลียงลงมานั้นนะคะ
ต้องมีการวางแผนกันเป็นอย่างดีค่ะ
และจะมีการนำกำลังเสริมนั้นขึ้นไปค่ะจากหลายหน่วยเลยทีเดียวค่ะ
เดี๋ยวเราจะย้อนไปฟังเสียงในวินาทีที่ทางกองทัพอากาศนั้น
ยืนยันกับทางสื่อมวลชนนะคะว่าได้พบศพเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
แต่หลังจากที่เดินออกจากสถานีโทรคม
ก็เดินออกทางทิศตะวันตก ระยะห่างออกไปประมาณห้าร้อยเมตร โดยประมาณนะครับ
แล้วก็ แล้วก็พี่น้องเรา นะครับ ยืนยันว่าได้เสียชีวิต แล้วนะครับ
เมื่อเวลา สิบนาฬิกายี่สิบสามนาที นะครับ

ทั้งทั้งทั้งสามท่าน
ก็ก็อยู่ในสภาพปกติ

จะรีบ พาทั้งสามท่านนั้นเนี่ย ลงมาข้างล่าง

ทั้งสามวันที่ผ่านมานั้นเนี่ยไม่สามารถไปลงที่สถานีโทรคมได้เลย
ทั้งสามวันนะครับแล้วก็จากการพยากรณ์อากาศของบ่ายวันนี้เนี่ย
ตั้งแต่เวลาหลังเที่ยงเป็นต้นไป จะมี จะมีเมฆฝน ฝนฟ้าคะนองเนี่ย
บริเวณเขาชะเมานะครับเนื่องจากอิทธิพลของพายุ
อยู่ที่ภายในประเทศกัมพูชานะครับส่งอิทธิพลมาที่เขาชะเมา
มีฝนตกหนักในช่วงบ่ายวันนี้นะครับ
ดังนั้นเนี่ย ผมได้สั่งการ ให้ชุด
โดยการพิเศษ พี เจ นั้นเนี่ยได้พิจารณาเส้นทางที่จะพา
พี่น้องเรานะครับกลับลงมาแต่คงไม่ใช่กลับลงมาในเส้นทางของ พี โอ ซี หนึ่ง
เส้นทางนั้นเนี่ย สูงชันมากแล้วก็ลำบากมาก
กำลังจะพิจารณาว่าจะลงเส้นทางเส้นทางไหนน่าจะเป็นทางทิศใต้
ซึ่งน่าจะจะจะดีกว่า ซึ่งอยู่ให้ทางชุดปฏิบัติการพิเศษนั้นตัดสินใจนะครับ
ได้สั่งการไปแล้ว ที่ผมได้แถลงข่าวต่อท่านนี้เนี่ยได้กราบเรียนท่านผู้บัญชาการทหารอากาศทราบเรียบร้อยแล้วนะครับ
เมื่อ พาทั้งสามท่านนั้นลงมาถึงแล้วเนี่ย จะพาทั้งทั้งสามท่านนั้นเนี่ยเข้าไปที่ดอนเมืองเลย
ซึ่งในจุดที่สองนี้นะคะเป็นจุดที่ทางกองทัพอากาศนั้นนะคะให้ข้อมูลนะคะว่า จุดที่พบ เป็นจุดวงกลมสีเหลืองนี้และสีแดงนี้นะคะในจุดที่หนึ่งนั้นนะคะต้องบอกว่าเป็นจุดที่
เฮลิคอปเตอร์ค่ะได้ บินผ่านมาในบริเวณนี้นะคะ
และทำการหลบสภาพอากาศนะคะจนกระทั่งไม่สามารถที่จะมองเห็นสภาพอากาศด้านบนได้นะคะ
ซึ่งอยู่ติดกับหน้าผาค่ะหลังจากนั้นนะคะก็ได้ทำการที่จะยกตัวขึ้นนะคะ
หลังจากนั้นนะคะก็ไม่สามารถที่จะยกขึ้นพ้นค่ะ
จึงทำให้โรเตอร์นะคะและใบพัดนั้นนะคะ พัดแล้วก็ตัดเอากับต้นไม้ค่ะ
และประสบอุบัติเหตุตกลงยังจุดนี้นะคะ
ซึ่งเป็นจุดที่คาดว่าจะเป็นภาพที่ ได้มาเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ
ซึ่งทางพลอากาศเอกสุธิพงศ์อินซียงค่ะ
ผู้บังคับ ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการป้องกันภัยทางอากาศขออภัยค่ะผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการป้องกันภัยทางอากาศ
แถลงยืนยันพบชิ้นส่วนเฮลิคอปเตอร์ตกที่บริเวณเขาชะเมานะคะ
ถึงสอง ร่างของสองนักบินและหนึ่งช่างเครื่องนะคะ

ตรนะคะพร้อมทั้งร่างของทั้งสามท่านนั้น
ติดอยู่กับซากเครื่องบินค่ะและในส่วนของการลำเลียงนั้นนะคะ
เจ้าหน้าที่ปฏิบัติการพิเศษซึ่งอยู่บริเวณด้านบนนะคะ
ของชุดอากาศโยธินนั้นกำลังตัดสินใจนะคะว่าจะลำเลียงลงมายังจุดไหนนะคะ
เพราะว่าเส้นทางที่ขึ้นไปในเส้นทางแรกจากหมู่สองนั้นนะคะ
ถือได้ว่าเป็นเส้นทางที่ง่ายที่สุดแล้วนะคะในการที่จะลำเลียงลงมาค่ะ
ซึ่ง การเดินเท้าเข้าไปนั้นได้มีการเสริมกำลังนะคะ
จากชุดอากาศโยธินของกองทัพอากาศขึ้นไปอีกห้าสิบนายนะคะ
และได้ประสานความร่วมมือนะคะไปกับทางชุดอพปรนะคะ
และอุทยานด้วยนะคะเพื่อที่จะนำเลียงทางศพลงมา
ทั้งในจุดต่างๆด้วยนะคะในขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่เองก็กำลังอยู่ระหว่างการวางแผนค่ะ
และหลังจากที่ใช้ระยะเวลาค่อนข้างนานเลยทีเดียวนะคะ
นับจากนี้ค่ะอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ
ถึงจะมีความชัดเจนนะคะว่าจะสามารถลำเลียงร่างของสองนักบินและหนึ่งช่างเครื่องลงมายังจุดไหนค่ะ
แต่ทางกองทัพอากาศยืนยันนะคะว่าจะพยายามนำสามท่านนั้นลงมาภายในเย็นวันนี้นะคะ
ในขณะที่ในช่วงเช้าค่ะน้องชายของนักบินที่หนึ่งนั้นนะคะ
ได้เดินเท้าขึ้นไปยังบริเวณเขาชะเมาค่ะเพื่อที่จะตามหาพี่ชายนะคะ
ซึ่งทางน้องชายเองนะคะบอกกับทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะว่า
เขานั้นยังมีความหวังนะคะแต่ว่าณตอนนี้ล่าสุดที่ทีมข่าวได้พูดคุยกับทางน้องชาย
นาวาตรีกิตตินันนะคะบอกว่าก็ยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ
และก็ทำใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นค่ะในขณะที่ครอบครัวเองตอนนี้ก็ได้มีการติดต่อประสานกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
และกำลังจะเดินทางมาอย่างที่เทศบาลตำบลภาวานะคะในขณะเดียวกันค่ะ
ในส่วนของ การดำเนินการนับจากนี้นะคะซึ่งเจ้าหน้าที่เองก็ต้องบอกว่า
อยู่ระหว่างการวางแผนทั้งหมดนะคะซึ่งในส่วนของการปฏิบัติการของทางเจ้าหน้าที่นะคะ
หน่วยบัญชาการนาวิกโยธินค่ะก็กำลังเตรียมข้อมูลแล้วก็เตรียม ภาพถ่ายทางอากาศนะคะ
แล้วก็เส้นทางมาร์คจุดต่างนะคะที่จะเดินทางขึ้นไปค่ะ
ขอบคุณคุณอารยานะคะ ค่ะและทั้งหมดนี้เป็นความคืบหน้านะคะ
ในส่วนของการที่จะนำร่างทั้งสามท่านลงมาได้เมื่อไหร่นะคะ
ทีมข่าวจะยังคงเกาะติดสถานการณ์อยู่ที่นี่ค่ะและในขณะนี้นะคะ
ทางกองทัพอากาศเองตัดสินใจแล้วนะคะว่าจะให้ทางหน่วยปฏิบัติการพิเศษนั้น
ลำเลียงลงมายังจุดที่เคยขึ้นไปยังจุดแรกนั่นเองนะคะและจะลงมายังจุดที่ทางขึ้นที่หมู่สองของเขาชะเมาค่ะ
และคาดว่าจะสามารถเดินทางลงมาได้ภายในเย็นวันนี้หากว่าปริมาณฝนและสภาพอากาศนั้นเอื้ออำนวยค่ะ
และทั้งหมดนี้เป็นบรรยากาศที่เกิดขึ้นที่จังหวัดจันทบุรีค่ะอารยโภจาข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน